ก็ไปกันเลย กับกิจกรรมของเรานะครับ จ้า
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองวันนี้แจกอีกแล้ว
ใครจะเป็นผู้โชคดีไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ส่งตรงถึงที่ให้กับผู้โชคดีทั่วไทย
และตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วกับการแจกมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
อยากต่อยอดสร้างอาชีพ หรืออยากพลิกชีวิตลุ้นล้าน
เพียงแค่ส่งฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
มาลุ้นโชคกันนะพี่น้องครับ
ใครอยากเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์อย่างผม
ดื่มบาวแดงแล้วเขียนฝาส่งบาวแดงแจกจริงครับผม
จับจริง

อาหาเห็นเป็นกองฝาขนาดใหญ่แบบนี้
ได้เวลาแล้วกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ยิ่งใหญ่ตะการตาแบบนี้อยากให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะครับ
แล้วค่ะแล้วก็ย้ำย้ำย้ำกันทุกวันเลยนะคะ
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click
รอผู้โชคดีจะมาจับจองเป็นเจ้าของอยู่หลายคันเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยจับจริงแจกจริงแจกกันต่อเนื่องทุกวันทุกวัน

เขาอยากจะต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนไทย
แล้วทำแบบนี้มาเป็นปีที่สองแล้วนะ
ทำให้ใครหลายคนตื่นตัวนะแบบนี้ต้องมาร่วมลุ้นรางวัล

ที่ให้นะมันยิ่งใหญ่จริงๆ ใช่แต่ก่อนจะไปลุ้นรับรางวัลนะคะ ไปลุ้นกันดูดีกว่าว่ากติกาที่คุณทำมาถูกต้องหรือเปล่า กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์
ยนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
ที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้
ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เย้ ดูกติกากันไปเรียบร้อยแล้วย้ำเลยนะคะว่าต้องรีบๆส่งมา
เพราะว่ารางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ยังเหลืออีกสองครั้งที่เราจะแจกกันนะจ

มีสองร้อยให้ยืมก่อนไหม คุณเป็นใครอะไม่รู้จักอะเอา

ใครโอ้โหอยากจะยืมอะไรยังไง

เอางี้เอางี้

มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีง่ายแค่พลิกฝ่ามือ

ย้ำตรงนี้ว่าต้องเขียนบีบส่ง
เขียนที่ว่านี่คือเขียนข้อความว่า

ถ้าหากคุณใช้ฝาคาราบาลแดงส่งมา
แต่ถ้าหากว่าเป็นฝาคันโซคูณสอง

แล้วก็ส่งมาได้นะคะตามกล่องรับชิ้นส่วนที่ร้านค้า

หรือว่าตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างก็ได้ค่ะ มาลุ้นกัน ไปติดตามกันเลยว่าใคร
ค่าหนึ่งล้านบาทไปอยากจะให้คุณกลมช่วยแนะนำหน่อยว่า

ชีพ เอามาคิดอะซื้อรถก๋วยเตี๋ยวไหม อะเอ้ยร้านนี้ดีเอาเซ้งเล็กขายดีในตลาดอ้าวเปิด แผงไหม ทำอะไรก็ได้ให้เป็นอาชีพที่งอกเงยขึ้นมา อัน นั้นสำคัญ ที่สุดนะครับ และให้ตรงวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะมอบให้ ครับ เออ ค่ะ ครับ อ่า อันนี้ สำคัญค่ะ ค่ะ ติดตามกิจกรรมนะคะของคาราบาวแดงบอกเลยว่าจัดจริงแจกจริงแน่นอนค่ะ ครับ
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ อยากโชคดีแบบนี้ก็อย่าพลาดนะติดตามตลอดข่าวให้ได้ทุกวันเวลาเก้าโมงครึ่ง
และมาลุ้นกันว่าล้านต่อไปจะเป็นของใครในวันที่หนึ่งกรกฎาคม ใช่ ใกล้จะแจกอีกแล้วอะ ตื่นเต้นตื่นเต้นส่งมาเยอะๆยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ